ดูแหล่งท่องเที่ยวกันหน่อยที่นี่เขาบอกว่ามีสถานที่สุดแปลกที่ไม่เหมือนที่อื่น
อย่างเจดีสมอง

ไปดูกันอยู่ที่ปราจีนบุรีครับ

ใช่แล้วล่ะครับเขาเลยเรียกว่านี่คือเจดีสมอง

มันก็คล้ายกับสมองเหมือนกันนะ

ธรรมชาติรังสรรค์จริง

อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี

ขับผ่านขับผ่านแต่ผมอยากให้แวะจริง

มีของดีของเด็ดอีกเพียบเลยล่ะครับ

คุณต้องร่องเรือ

ยังอ่างเก็บน้ำนรึบดินทรจินดา
เข้าไปในอ่างเก็บน้ำตรงนี้

เข้าไปในพื้นที่อุทยานแห่งชาติปางศรีดา

ใช้เวลาประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาที

พอเดินไปถึงยังที่หมาย

เส้นรอบวง๒๕เมตร
อะไรจะยาวขนาดนั้นคุณดูเอาแล้วกันเนี่ย

ต้องแงนมองขึ้นไปอย่างนี้เลยคุณผู้ชม

ตามธรรมชาติแล้วก็เขาอธิบายกันไว้

ก็คือลักษณะจะเหมือนที่บึงกาล

ตรงก้อนหิน มันทำให้หินมันแตก

เนื่องจากอุณหภูมิอุณหภูมิ
ผิวหน้าดินช่วงกลางวันมันร้อนไง

ขึ้นมาว่ากันว่านี่คือธรรมชาติรังสรรค์แล้วชาวบ้านที่เห็นเขาก็ตีความไปว่ามันเหมือนไอ้นั่นเหมือนไอ้นี่
ที่นี่เขามองว่ามันเหมือนกับสมองก็เลยเรียกว่า เจดีสมองนั่นเองนะครับ เจ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปอย่างจริงจังว่าไปเช็คดูว่ามันอายุอาณาของหินก้อนนี้มันสักเท่าไหร่กันได้
แต่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ไปเพื่อทำการหาข้อมูลเพิ่มเติมและเตรียมพัฒนาตรงนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะ
อารมณ์ประมาณว่าสร้างให้เป็นแลนด์มาร์คสำคัญไปเลย

ที่นี่ก็เตรียมดังเหมือนกัน
เตรียมเลยค่ะทางเจ้าของพื้นที่ก็จะได้มีการบูรณะพื้นที่ด้วยต่อไปค่ะ